ก็เป็นการถ่ายแฟชั่นครั้งแรก

นะครับแล้วก็ทำงานเร็วมาก

แล้วก็ การถ่ายทำ
เป็นไปด้วยความยากลำบากนิดหน่อย

แต่ว่าภาพออกมาก็
เป็นที่น่าพอใจครับ

ก็ไม่ได้แบบ feel แฟชั่นหวานมากนะครับ

ออกลุคแฟชั่นแฟชั่นหน่อยครับ

ก็คือจะเป็นแนวออกแฟชั่นแฟชั่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าเราก็ต้องดูว่า มันมันเข้ากันไหม
เพราะว่าเราเราก็คือเรามีม้ามาด้วยใช่ไหมครับ
เราก็จะมีแบบการถ่ายแบบเห็นหน้าคนนึงไม่เห็นหน้าคนนึงอะไรอย่างนี้
ผมว่ามันก็เป็นแฟชั่นที่แบบ

หรือไม่ก็อาจจะถ่ายกับนางเอกที่เล่นละครด้วยกันอะไร
ครับ ผมไม่เลยฮะไม่ไม่เฉยๆจริงๆเขินเออคนแซว

ก็ดีใจมากครับเพราะว่าคนคนก็ ให้ความสนใจเยอะ

ดีครับจริงๆจองได้เรื่อยๆนะครับ
ก็จองเท่าไหร่ก็จะผลิตเท่านั้น

ตอนนี้ก็จะมีที่ถ่ายคนเดียว ไปล่าสุด จริงๆทำไม
ก็จริงๆติดต่อมาเริ่มแรกเลยครับ
แล้วก็ นานแล้วเหมือนกันครับ
แล้วก็ เหมือนกับว่า เลื่อนไปเลื่อนมา
จนกว่าว่าคิวทีมงานคิวของผมแล้วก็น้องจะตรงกันพอดี
พอคิวได้ปุ๊บเราก็ถ่ายเลย
นะ ใช่ครับช่วงนี้ว่างตรงกัน
ดีครับถือว่าเป็นโอกาสดี หลายคนก็เลยแซว

ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีครับ

เราก็จะได้พักผ่อนกันอะไรเงี้ย พี่เวียร์ได้คุยเรื่อง feedback กับน้องไหมคะชื่นชมเป็นยังไงบ้างน้องว่าไง เอ่อ
จริงไม่ค่อยได้คุยฮะต่างคนก็ต่างดู feedback ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเซตแบบเหมือนถ่ายคู่อะเนาะก็จะมีเหมือนกับว่าบางทีแฟชั่นอะบางทีการแบบ การการการ acting อะไรมันก็จะมันก็จะเหมือนเหมือนกันเกือบทุกเล่มแหละ

ก็ถ้าดูแล้วเหมาะสม
แล้วก็คิวผมแล้วก็น้องแบบ ว่างตรงกัน

ยังหวานได้มากกว่านี้ไหม คอนเซ็ปต์อื่น
จริงผมไม่ชอบถ่ายแบบแล้วออกมาให้ดูเป็นหวานแบบละครนะ
คือเราเราอยากถ่ายแบบให้ออกมาดูเป็น
เราเป็นแบบ มีทั้งความเป็นนักแสดง
แล้วก็มีเรื่องความเป็นนายแบบนางแบบมากกว่า

คือถ้าอย่างนั้นคือถ่ายเล่นก็ได้

สปอร์ตสปอร์ตเช่นเช่นแนวไหนฮะ

ต้องดูอาจจะอาจจะไม่มั้งครับ
อยากให้มันดูลุคแบบคูลมากกว่า
เท่ๆสวยๆน้องก็ดูเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย

คืออยากให้แบบทุกคนได้เห็น ลุคใหม่ของเราอะไร

ก็จะเห็นแต่แบบแต่แบบที่เห็น
เคนะจ้า พี่เวียร์ขอ ขอบคุณครับ
ทำไมทำอย่างนั้น

แมงเคิลในร้าน add มาเลย